ทำให้เหมือนกับว่าไม่มีความเป็นคน
อันนี้คือความขัดแย้งของคนผิวดำที่อยู่ในอเมริกา
แต่ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกเลยที่เรียกว่า

เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอันแรกเนี่ยก็คือว่า
การเลือกตั้งเดือนพฤศจิกาเนี่ย
สามารถ จะเปลี่ยนทรัมป์ได้ไหม ค่ะ

ก็คนเริ่มสงสัยว่า
การฆ่าแบบนี้ใช้ตำรวจฆ่าคนดำ
มันก็ทำมาเกือบทุกปีปีนึงหลายๆคดีแล้วนะ
แต่มันไม่มีประท้วงระบาดขนาดนี้ใช่ไหค่ะ
ก็เป็นการประท้วงเฉพาะที่เฉพาะเมืองวันสองวันค่ะ
แล้วก็ ค่อยๆซาไป

เป็นครั้งแรกที่เกิดปรากฏการณ์
เรียกว่าแพร่ระบาดเหมือนกับโคโรนาไวรัสอะไรต่างๆเนี่ย

คือคือสะท้อนความลึกซึ้งของปัญหาถ้าพูดง่ายๆเนี่ย
แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาลึกกว่านั้นเนี่

ปัญหา รวมไปถึงเศรษฐกิจวัฒนธรรม ค่ะ
แล้วก็สำคัญก็คือกระบวนการยุติธรรมผมคิด
ที่เป็นใจกลางของ การเรียกร้องใหญ่เขาเนี่ย
จริงๆอเมริกาเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยใช่ไหม
คือก่อนก่อนก่อนก่อนประกาศเอกราชกัน
ประวัติศาสตร์ นี่ก็จะบอกว่ามีแต่คนผิวขาวจากอังกฤษ ค่ะ

เช่นพวกพิวริตันที่บอสตันแมสซาชูเซตส์
ในกลุ่มคนที่มาตั้งประเทศอเมริกา
มันมีคนผิวดำมาด้วยแต่มาแบบเป็นทาสถูกซื้อมา
แล้วมาก่อนพิวริตันเนี่ยมาตั้งแต่เป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้า
มาเป็นทาสกลุ่มแรก ยี่สิบ คนที่ อาณานิคมเวอร์จิเนีย
ทีนี้พอพอเขาจะเอาเป็นทาส
เขาก็ต้องเขียนกฎหมายบังคับให้คนพวกนี้นะ
ห้ามประท้วงห้ามต่อต้านห้ามต่างๆเนี่ย

ทำให้เหมือนกับว่าไม่มีความเป็นคน
อันนี้คือความขัดแย้งของคนผิวดำที่อยู่ในอเมริกา
ตั้งแต่ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหม
หลังสงครามกลางเมืองเลิกทาสไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
คนผิวขาวโดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยก็ไม่ยอมไง

พวกนั้นก็ไปแก้กฎหมายแล้วกฎหมายลูก
กฎหมายของรัฐเนี่ยสถานที่ที่เป็นของราชกา
หรือของส่วนรวมเช่นรถไฟรถรถโดยสาร
ห้ามคนผิวดำมานั่งในที่ที่ไม่ได้แบ่งให้

เป็นโต๊ะผิวดำโรงอาหารคนผิวดำ

มันมีสิ่งที่เรียกอคติเนี่ยแบบว่า
แน่นเลยนะที่อยู่ในหัวคนผิวขาวที่อยู่ในนั้นเนี่ย ว่า
คนไม่ทำเนี่ยใช่ไหมทำอะไรเนี่ยก็เชื่อไม่ได้
หลอกลวงโกงแล้วก็ใช้กำลังรุนแรง
เขาตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ทั้งในแง่ของทางการเมืองในทางกฎหมายทางการปราบปรามทางอาชญากรรมต่างๆเนี่ย

นักวิชาการจำนวนมากเลยที่ศึกษาเรื่องคนผิวดำเนี่ย
ก็โยนความผิดไปให้กับเชื้อชาติเขาต่างๆเนี่ย
ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเก้ามาถึงศตวรรษที่ยี่สิบต่างๆเนี่ย
เป็นกรณีที่เขาบอกว่าเพื่อนว่าอธิบายด้วยสังคมไม่ได้
เพราะคนผิวดำไม่ใช่ปัญหาสังคม
ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า พอพอ
พอเมืองขยายตัวขึ้นแล้วคนอพยพเข้ามาในอเมริกามากขึ้น
คดีอาชญากรรมเนี่ยมากขึ้นในช่วง สิบยี่สิบ ปีหลังเนี่ย
ที่เขาเน้นเรื่องการใช้ระบบยุติธรรมแบบใหม่
ก็เหมือนกับทุกรัฐบาลทั่วไปเนี่ยถ้าคิดว่า
ถ้ากฎหมายแข็งแรงอาชญากรรมต้องลด
แต่กรณีของอเมริกาเนี่ยมัน มันลดจริง
แต่มันลดในการที่ไปเพิ่มการบังคับ
ใช้ความยุติธรรมและใช้ความรุนแรง ของฝ่าย เจ้าหน้าที่
ความมั่นคงโดยเฉพาะตำรวจเนี่ย กระทำต่อผู้ต้องหา
แล้วกลุ่มหนึ่งซึ่งจะทำให้ตัวเลขของอาชญากรรมมันลดลงเนี่ย

ถ้าดูจากเคสที่เกิดขึ้นในหลายที่สิบปีที่ผ่านมา

มันเริ่มต้นอย่างนั้นง่ายๆเลยว่าเช่นตำรวจหยุดรถ
แล้วก็ขอดูนั่นขอดูนี่ต่างๆเนี่ย
คนที่ถูกเรียกให้หยุดก็จะบอกว่า เขาอยู่ในรถของเขาเนี่ยใช่ไหมถ้าเขาจะไม่
ทีนี้เนี่ยเขาคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยเพราะว่าระบบศาลเนี่ย
ก็ตัดสินในทางที่เป็นคุณกับตำรวจ
ผู้ใช้อำนาจทางกฎหมาย
บอกว่าตำรวจมีสิทธิ์ หน้าที่
ในที่การจะไปหยุดรถไปตรวจต่างๆเนี่ย

ก็รอดหลุดคดีหมดเลยต่างๆเนี่ย

มันก็แง่คุณจะพิสูจน์ได้ยังไง
ตำรวจก็ต้องบอกว่าเขาเขา เขาไม่ได้ตั้งใจเพราะเพราะเป็นคนดำ

ใช่แล้วโดยเฉพาะยุคทรัมป์สามปีเนี่ยผมคิดว่า
เขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกเลยที่เรียกว่า
ส่งเสริมคนผิวขาวเนี่ยให้ออกมาใช้

ในอดีตสมัยที่ยังมีทาสอยู่สงครามกลางเมืองเนี่ย
ศัพท์นี้เนี่ยมันใช้ต่อต้านคนดำ
เพราะว่าคนผิวอื่นมันไม่มีมีก็น้อยมากต่างเนี้ย
เพราะฉะนั้นคำเนี้ยมันเป็นคำที่เชื่อมโยงไปกับการ
ดูถูกเหยียดหยามคนผิวดำโดยตรงเลย
โหวตโหวตเช็คข้อเท็จจริงก่อนก่อนที่จะเชื่อต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ซึ่งจริงๆคน ก็บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยใช่ไหม ใช่
Twitter ต้องดึงออกแล้วคือลบลบต้องลบบัญชีนี้ออกไปได้แล้วต่างเนี่ย
แล้วหัวหน้า Twitter เขาบอกว่า
เขาให้เกียรติผู้นำประเทศ

มีข้อความอะไรความที่เขาพูดเนี่ยควรรับฟัง
เขาพูดผิดอย่างไรต่างๆเนี่ยเพราะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา

สาวก็เลยบอกว่าพอแล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์
วันศุกร์เนี่ยทรัมป์ต้องหนีไปตรงอยู่ใต้ดินเลยนะใต้ใต้ใต้ถุน
ในทำเนียบขาวอะเพราะผู้ชุมนุมพันกว่าคนเนี่ยมาล้อมหน้าทำเนียบขาว
ต่างๆ แล้วฝ่ายความมั่นคงก็เลยบอกว่า ตามระเบียบเนี่ยใช่ไหมถ้ามันมีการแบบล้อมกรอบแบบเนี้ย
ประธานาธิบดีจะต้องหนีใช่ไหมมันเหมือนตอน ไนน์ อีเลฟเว่น ใช่ไหมที่แต่จอร์จบุชต่างๆเนี่ยก็ต้องลงมาอยู่ใต้ใต้ถุนใช่ไหม
นั้นทำไปอยู่คืนหนึ่งได้ วันเสาร์แกก็โผล่มาก็ทวิตต่อจากว่า
แกมีเอ่ออะไรมีหมาดุมาก แล้วก็มีอาวุธร้ายแรงในทำเนียบขาวเนี่ย
ถ้าใครอยากจะเข้ามาเนี่ยก็ลองดู แกก็ไม่ยอมแพ้นะแกก็สู้แหลกเลยนะใช่ไหมเนี่ย
คือคงจะสำเร็จได้ในขั้นหนึ่งขึ้นขึ้นอยู่กับว่า ผมคิดว่า ปัญหาแรกเลย
ซึ่งไม่กี่เดือนจะเกิดขึ้นเนี่ยคือการเลือกตั้งประธานาธิบดี

อันแรกเลยว่า ถ้าจะให้มีการรื้อฟื้นระบบยุติธรรมเนี่ย
คือมีคนเสนอถึงขั้นว่าไอ้ไอ้กรมตำรวจเนี่ย
ขึ้นกับฝ่ายไหนต่างนี่ใช่ไหมครับเขาบอกให้เลื่อยหมดเลยนะฮ
คือโละทิ้งเลยทั้งกระบี่เลยต่าง
ทั้งหมดจะ ทำได้เนี่ยรัฐบาลกลางเนี่ยจะต้อง เอาด้วย ค่ะ
แล้วก็ต้องส่งสัญญาณส่งเพื่อความช่วยเหลือ
เพราะมันต้องมีทั้งเงินทองมีทั้งกฎหมายมีทั้งอะไรต่าง
คือต้องมาเป็นกระบี่เลยฝั่งเนี้ย
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอันแรกเนี่ยก็คือว่า
การเลือกตั้งเดือนพฤศจิกาเนี่ย สามารถ จะเปลี่ยนทรัมป์ได้ไหม ค่ะ
คือถ้าเปลี่ยนทำไม่ได้ ผมคิดว่าสิ่งที่เรียกร้องจนถึงวันเนี้ย
วันที่หกแล้วต่างๆก็จะไม่เกิด
ผมคิดว่างานเนี้ยผมว่าทรัมป์คือคือขึ้นคอแน่ๆนะ
แต่คราวนี้เนี่ย มาแบบไม่ตั้งตัวเลยอะใช่
นึกไม่ถึงว่ามันมาได้อย่างไรเลยพรวดเดียวนี่
วันขึ้นไปแล้วหกวันเนี่ยยังไม่หยุดเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์นอนไม่หลับนะผม
ว่าครับ